ลักษณะบางคนก็บอกว่าขู่ดารา
ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ย

การกระทำแบบนี้คุณอาจจะไปบิดเบือนข้อมูล
ท่านตอนแรกไม่ได้พูดตรงว่าไอ้แบบนี้คือผิด
หลังจากนั้นใช้คำว่ากลับลำก็ได้

คุณชัยวุฒนาคมานุสรนะคะออกมากลับลำ
หรือการออกมาเรียกร้องต่างของดารา
ตอนนี้ยังไม่เข้าข่ายความผิด
เป็นการเรียกร้องถึงปัญหาความไม่พอใจต่าง
ที่มีต่อรัฐบาลในการแก้ปัญหาโควิด

เมื่อพูดอะไรในสิ่งที่ไม่ครบถ้วน
ประชาชนเชื่อไปแล้วแก้ยาก
จึงต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วย

ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์และเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่

ขอฝากไปยังดารานักแสดงทุกคนว่า

ท่านพูดแล้วประชาชนเชื่อท่าน
อ้าวรัฐบาลพูดประชาชนไม่เชื่อเหรอ?
กำลังจะถามคำถามเดียวกันเลย

เออคือเอาจริงนะ

ประชาชนหรือแม้แต่ดาราเองเนี่ย

เขามี เขามีวิจารณญาณ

แล้วเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรเนี่ยนะคะ

เราจำเป็นต้องไปรับความร่วมมือ

พื้นฐานของความปลอดภัยรับผิดชอบต่อสังคม
คือต้องย้อนกลับไปดูที่ต้นเหตุของปัญหาถูกไหมคะ
คือถ้าเกิดว่ารัฐบาลบริหารดีไอ้ภาพเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น

เมื่อวันก่อนก็ใช้คำว่าโคตรในใจ

ท่านบริหารดีมาก โอ้โหเต็มเลย
แต่ว่าอย่างนี้ไงปุ้ยคุณสุประโชคคุณผู้ชม
หรือว่าต้องมีนโยบายสำหรับพักการเมืองก่อนการเลือกตั้ง
พักเราสามารถให้ประชาชนด่าได้
โปรดเลือกพักเรา ประกาศไปเลยดีกว่า
ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้มีแบบนี้นะ
แต่ว่ารัฐบาลทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมาเขาก็โดนด่า

ทุกรัฐบาลในประเทศแล้วครับจิตต้องแข็งนะฮะ

แต่ถ้าท่านทำไม่ดีเราก็แนะนำติชมโดยสุจริตใจเหมือนกัน
เพราะเราคือสื่อมวลชนนะ